คุณผู้ชมฮะผู้หญิงคนหนึ่งร้องโอดโอยเลย

คุณผู้ชมมันมีฝาตะแกงเหล็กนะ
แต่ไอ้ฝาตะแกงเนี่ยมันโบ๋
ตะแกงมันมีไม่ครบ
เออมันทำให้สามารถที่จะตกลงไปได้

เจ็บปวดมากนะขณะเจ้าหน้าที่หรือว่าพลเมืองดี
เข้าไปพยายามที่จะดึงขาเธอออกมา
เธอบอกไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเจ็บมากเจ็บมากฮะ
แล้วคุณดูสิขาตกลงไปอยู่แบบนี้

แล้วคือตะแกงมันหักไปซี่หนึ่งพอดีใช่ไหม
หายไปซี่หนึ่งโบ๋ไปส่วนหนึ่งนะฮะ
จุดที่ได้รับแจ้งอยู่บริเวณหน้าเซเว่น
ทางเข้าวิทยาลัยบุรพาปราจีนบุรี

อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
ผู้หญิงคนนี้กำลังร้องด้วยความเจ็บปวดแล้วฮะ
ผู้หญิงคนนี้นะฮะก็เป็นสาวโรงงานนะครับ
ร้องไห้เนื่องจากขาขวาของเธอ
ติดอยู่กับตะแกรงท่อระบายน้ำ
มีประชาชนมีชาวบ้านพยายามที่จะมาช่วยเหลือ
จากการสอบถามทราบว่าสาวโรงงานคนนี้
คือเดินไปซื้อของที่เซเว่นตามปกติแล้วฮะ

แต่เนื่องด้วยจังหวะนั้นมีฝนตกปล่อย

สาวโรงงานก้าวขาแล้วมันลื่นคุณ

นำอุปกรณ์เข้าให้การช่วยเหลือ
นะครับนี่ต้องค่อยตัดค่อยตัดเหล็กอะไรแบบนี้ออกนะ
พอตัดทีนะผู้หญิงคนนี้ก็สะดุ้งทีเพราะมันเจ็บ
คุณผู้ชมเนี่ยมันหายไปซี่หนึ่งแล้วใช่ไหม

คือให้มันกว้างมากพอที่จะดึงขาขึ้นมาได้
ง้างอีกหน่อยนึงช่วยกันดึงง้างแบบนี้

เอาขาของสาวโรงงานคนนี้ออกมาได้นะฮะ
ทุกคนลุ้นระทึกกันหมดเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบพาไปโรงพยาบาลคุณ
ต้องไปตรวจนะกระดงกระดูก
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับขาของเธอหรือเปล่านะฮะ
ใช่ค่ะฝากหน่วยงานด้วยนะครับ